คุณผู้ชมครับเรื่องตำรวจปราบโจรนี่เป็นเรื่องธรรมดา

แต่ตำรวจปราบผีตอนนี้เริ่มมีข่าวออกมาเยอะนะ
ว่าตำรวจมีวิชาอาคมสายเวทในการปราบผีปราบสาง
คราวนั้นก็ออกเป็นข่าวว่าปราบปอบได้
นครพนมที่ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับผีปอบเข้า
ตำรวจก็ไปจับกระหม่อมแล้วก็ร่ายคาถาร่ายบทสวด
สุดท้ายก็คือมีอาการสงบนิ่งลง
คราวนี้ค่ะมาเกิดขึ้นอีกแล้ว
ตำรวจที่อุบลราชธานีทำพิธีเป่ากระหม่อม
ผู้ชายคนนี้เขาของขึ้นค่ะคุณผู้ชม

เออ ยังมาเป่าหัวเย็นๆเหรอ เออ ยังมาเป่าหัวเย็นๆรู้ป่ะ โอ้โหเพียงเดียวจอด
ตำรวจนี่ดูไม่กลัวไม่สะทกสถานเลยนะ
หวั่นเกรงใดเดินดุยเข้าไปหาเลย
ใช่ค่ะแล้วดูสิตอนแรกผู้ชายคนนี้

ใช่ค่ะในเฟซบุ๊กอุบลวันนี้เนี่ย

มีการเขียนแคปชั่นบอกว่า
สพตานสุมระงับเหตุชายวิกลจริต

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแปดโมงครึ่ง
เมื่อวานค่ะร้อยตำรวจเอก

ร้อยตำรวจเอกภูวเดชส่องแสง
ซึ่งเป็นร้อยเวรที่เข้าควบคุมการปฏิบัติงาน

ที่มีชายวิกลจริตเขาคุ้มคลั่ง

แต่ทีนี้ตอนจะพาไปโรงพยาบาล
คือเอาตัวมาที่โรงพักจะพาไปโรงพยาบาล

แล้วก็ไม่สงบอะค่ะของขึ้นตลอดเลย

จนอาการสงบลงนะคะ